คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุคนร้ายไปป้นรถจากเต้นรถมือ๒
แล้วก็ไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่จังหวัดชะแดนภาคใต้
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่
ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาหลายคน
ติดตามความคืบหน้าจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดสงคราครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขออนุมัติหมายจับคนร้าย สี่ถึงห้า คน
ที่ปล้นรถก่อนนำไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
โดยช่วงบ่ายของวันนี้นั้นจะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้อีกห้าหมาย
ซึ่งทั้งหมดนั้นคาดว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันครับ
ความคืบหน้ากรณีคนร้าย หกถึงเจ็ด คนพร้อมอาวุธครบมือ
บุกเข้าป้นรถมือสองภายในเต็นต์รถวังโต้คาเซนเตอร์
ในพื้นที่อำเภอนาธวีจังหวัดสงขลา
ซึ่งตำรวจสามารถวิสามันคนร้ายที่ก่อเหตุได้หนึ่งคน
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดพลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ลงพื้นที่ตำรวจภูทรนาทวีจังหวัดสงขลา
เพื่อตรวจสำนวนการสอบสวนและติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
โดยขณะนี้สามารถสอบพยานไปแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปาก
จนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายได้แล้ว สี่ถึงห้า คน
ก่อนจะให้พยานชี้ภาพถ่ายเพื่อยืนยันตัวบุคคล
และพยานชี้ได้ถูกตัวจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับภายในวันนี้
ซึ่งกลุ่มที่มีหลักฐานชัดเจนทั้งประจักษ์พยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สองคนในนั้น
คือนายบูคอรีหลำโซะและนายรอสลีหลำโซะ
พี่น้องซึ่งเป็นแนวร่วมระดับปฏิบัติการ
และมีการเคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลา
และยังพบ ดี เอ็น เอ ของนายมาฮามะซาอิแนวร่วมคนสำคัญอีกหนึ่งคนด้วย
โดยทั้งหมดนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
เพื่อพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พร้อมสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่า
ตำรวจนั้นจะรักษาความปลอดภัยให้เป็นอย่างดี
ผู้ต้องสงสัยได้แล้วจำนวนสามคนหลังกองกำลังสามฝ่าย
ควบคุมตัวไว้ภายในค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ซึ่งขณะนี้ทั้งหมดอยู่ระหว่างการสอบปากคำ

แต่ทั้งหมดนั้นยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหาแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมครับรถทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังผมนี้
คือรถที่คนร้ายนำไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
และตำรวจนั้นนำมาเก็บรักษาไว้ภายในตำรวจภูทรนาทวีจังหวัดสงขลา
โดยคาดว่าช่วงบ่ายของวันนี้ครับจะมีการลงพื้นที่
เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานและพยานบุคคล
รวมถึงพยานวัตถุที่หลงเหลืออยู่ภายในรถอีกครั้งครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรนาทวีจังหวัดสงขลาครับ